คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้ากรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขานำเรื่องราวมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวจนกลายเป็นประเด็นนะคะ
กรณีที่เธอบอกเล่าบอกว่าเธอพาคุณพ่อของเธอไปที่โรงพยาบาลเบตงจังหวัดยะลา
ไปรอคิวอยู่นานเจ้าหน้าที่ก็ไม่สนใจมีการแซงคิวเกิดขึ้น
จนกระทั่งอาการพ่อของเธอสุดลงและสุดท้ายพ่อเสียชีวิต
ล่าสุดมีความคืบหน้าจากฝากฝั่งโรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ส่วนเมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์
ชื่อว่านางสาวจิรัชยารังสริตวีรโชธอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
เปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตัวเธอเองพาคุณพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเบตง
เนื่องจากพ่อเป็นโรคชิกุลกุญย่าหรือว่าเป็นโรคไข้ปวดข้อ
อาการรุนแรงจนขยับแล้วก็เดินไม่ได้
มีการต้มยาหม้อแบบชาวบ้านให้ทาน
แต่พอวันที่สามอาการเริ่มซุดแล้วก็อ่อนเพลียลง
ตัดสินใจพาคุณพ่อไปที่โรงพยาบาล
พอไปถึงพยาบาลพาไปที่จุดคัดกรอง
ก็รอคิวรักษาอาการก็คือมีการวัดความดันเสร็จสิ้น
หลังจากนั้นพยาบาลให้คุณพ่อมานั่งรอคิว
รอคิวอยู่นานมากค่ะเธอสังเกตเธอบอกว่ามีการแทรกคิวมีการแซงคิวกันตลอดเวลา
ตั้งแต่ช่วงบ่ายลากยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงเย็น
เธอก็ลุกไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นพ่อของเธอเริ่มมีอาการตัวเย็น
ไม่พูดไม่จาเธอก็เลยตัดสินใจ
รถของคุณพ่อซึ่งเป็นลักษณะรถเข็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปวัดความดันอีกครั้ง
พบว่าตอนนั้นความดันต่ำ สามสิบแปด ความดันคุณพ่อต่ำมาก
จึงรีบนำตัวคุณพ่อเข้าไปในห้องฉุกเฉินทันที
แต่ปรากฏว่าตอนเข้าไปสักประมาณห้าโมงเย็น
พยาบาลแจ้งบอกว่าคุณพ่อเธอเสียแล้ว
เธอตัดสินใจนำเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีการปรับปรุงแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้น
ฟังเสียงลูกสาวผู้ตายกันหน่อยค่ะ
มีคนที่มีความรู้หน่อยพอเห็นปุ๊บได้เข้าหาหมอ
ถ้าเขาสมควรที่จะเสียชีวิตแต่เขาเจอหมอแล้ว
สุขภาพไม่ดีแต่ยังไงเราก็ไม่ว่ากัน
แต่การรอนานเสี้ยววินาทีนึงมันก็ทำให้คนเสียชีวิตได้
อยากให้โรงพยาบาลปรับปรุงตรงนี้ค่ะ
คือเท้งโพสต์เท้งไม่ได้จะร้องเรียนโรงพยาบาล
ไม่ได้จะร้องเรียนเจ้าหน้าที่คนนั้น
แต่ว่าอยากให้เอาเจ้าหน้าที่ที่ว่ามีใจบริการหน่อยมานั่งตรงนั้น
ไม่ใช่มาตรวจคนที่เดินได้อยู่
คือทางโรงพยาบาลเองก็มีคำชี้แจงออกมานะคะ
โดยเฉพาะตัวเลขความดันที่มันต่ำมาก
คือคนปกติความดันขณะที่หัวใจบีบตัวกับคลายตัว
มันจะอยู่ที่ร้อยยี่สิบกับแปดสิบ
ปรากฏว่าเลขตัวหลังของคุณพ่อค่ะมันตกไปอยู่ที่ สามสิบ
ทีนี้โรงพยาบาลก็มีคำชี้แจงออกมานะคะ
นายแพทยุทธนารุ่งธีรานนท์เป็นนายแพทย์ชำนาญการอายุรแพทย์ของโรงพยาบาลเบตง
ซึ่งก็เป็นแพทย์เจ้าของไข้ของผู้ป่วยท่านนี้นะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าหลังจากที่ได้รับตัวคนไข้จากห้องฉุกเฉิน
ตอนนั้นคนไข้อาการยังไม่คงที่ส่วนสาเหตุที่คนไข้เสียชีวิต
เนื่องจากว่ามีภาวะช็อกจากการติดเชื้อทำให้หัวใจของคนไข้เต้นผิดปกติ
ประกอบกับคนไข้มีความดันลดต่ำลง
แพทย์พยาบาลทุกคนทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้วก็เต็มกำลังค่ะ
ประเมินอาการโดยรวมในตอนแรกเนี่ยคืออาการยังไม่คงที่คือมีเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะ
แล้วก็หัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ
แล้วก็เรื่องความดันเนี่ยก็ที่วัดเนี่ยก็คือมีความดันต่ำประมาณ เก้าสิบหก
คือการช่วยเหลือเร่งด่วนตอนนั้นคืออาจจะต้องให้ยา ในเรื่องของการ control เรื่องของการอัตราการเต้นของหัวใจ
ตอนแรกที่เห็นคนไข้เนี่ยอาจจะยังดีอยู่แต่แค่เข็นเข้ามาในห้องฉุกเฉินอาการก็จะเปลี่ยนแปลงได้
มีภาวะความดัน ต่ำลงภาวะหัวใจที่เต้นผิดจังหวะเกิดขึ้น ครับมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับ
ทีนี้มาฟังคำชี้แจงจากคุณหมอนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตงแพทย์หญิงปัทมพันธ์อนันตาพงศ์นะคะ
ชี้แจงบอกว่า เจ้าหน้าที่คัดกรอง
จุดคัดกรองเป็นพนักงานเวชกิจฉุกเฉิน

เพื่อแบ่งระดับความหนักเบาของอาการผู้ป่วย

เพื่อให้แพทย์ทำการรักษาอย่างเร่งด่วนก่อน
ในกรณีที่เกิดขึ้นกับคนไข้ที่เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่จุดคัดกรองได้ตรวจวัดความดันของผู้ป่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งตอนนั้นความดันของผู้ป่วยรายนี้
อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับ แปด
ซึ่งถือว่าอันนี้เป็นความดันแบบปกติ

ก็เลยมีการจัดผู้ป่วยให้อยู่ในโซนสีเขียว
ก็คือผู้ป่วยเล็กน้อยไม่ได้ผู้ป่วยฉุกเฉิน
ไม่ได้เป็นผู้ป่วยเร่งด่วนก็เลยให้นั่งรอตามคิว
ส่วนที่มีการบอกว่ามีการแซงคิวเป็นการตั้งข้อสังเกตจากลูกสาวผู้ตาย

จากว่าผู้ป่วยที่มาทีหลัง
แต่พอไปตรวจวัดความดันผู้ป่วยที่มาทีหลัง
เขามีความดันที่ต่ำกว่ามีอาการที่หนักกว่า
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของปกติที่เจ้าหน้าที่จุดคัดกรอง
จะต้องมีการนำตัวผู้ป่วยฉุกเฉินเข้าห้องฉุกเฉิน
แต่คนที่แซงคิวไปเนี่ยยังเดินได้
แต่เขาบอกว่าคุณพ่อเขาเดินไม่ได้แล้วนั่งอยู่ที่รถเข็นแล้ว
แต่อันนี้เป็นคำชี้แจงจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดให้ชัดเจนอีกที
ว่าเป็นไปตามคำให้การของลูกสาวผู้ตาย
หรือผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ทีนี้ตัวเลขที่บอกว่าคุณพ่อมีความดันต่ำมาก
ความดันตัวหลังเนี่ยปกติคนปกติเนี่ย

ปรากฏว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตง
เนี่ยมีความดันต่ำมากตัวเลขข้างหน้าอยู่ที่เจ็ดสิบห้าตัวเลขข้างหลังอยู่ที่สามสิบแปดปรากฏว่าไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ
ค่าตัวเลขความดันชุดนี้เนี่ย

เป็นของผู้ป่วยก่อนหน้า

ผู้ป่วยก่อนหน้าที่

นำตัวเข้าห้องฉุกเฉินไปแล้วก่อนหน้านี้
เขาเขียนว่าต่ำสามสิบแปดเนี่ยอันนี้

ก็จะกลายเป็นของเก่ามันค้างอยู่
อันนี้เป็นตัวเลขของผู้ป่วยก่อนหน้านี้นะคะ

ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเลขเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นของเขา

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตงค่ะ
ความดันของคนไข้ซึ่งเป็นของอีกคนหนึ่งไปลงว่าเป็นความดันของคุณพ่อเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันมันไม่ใช่นะคะลำดับให้บริการต้องแดงชมพูเหลืองเขียว คุณลุงอยู่ในโซนสีเขียว
ซึ่งตรงนั้นคุณลุงก็สามารถจะรอได้ แต่ถ้าไม่มีคนไข้คุณลุงก็เข้าไปได้เลย แต่ณขณะในห้องฉุกเฉินเนี่ยมีคนไข้ด่วนอยู่สามราย แต่มีคนหนึ่งที่
แซงคิวคนไข้คือคุณลุงนี้คือมีคนไข้อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคน คนป่วย
นั่งรถเข็นมาพยาบาลก็ได้วัดความดัน

พยาบาลก็เลยเอาคนไข้คนที่สองที่มาหลังจากคุณลุงเนี่ย
ซึ่งอยู่ในภาวะช็อกเข้าไปก่อน

ให้บริการของห้องฉุกเฉินอยู่แล้ว

ทางโรงพยาบาลได้ซึ่งเจ้าหน้าที่เอง
ก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลเต็มที่
ส่วนที่ลูกสาวของผู้ตายมีการตั้งข้อสังเกตว่า
ก่อนหน้านี้มีการแซงคิว

ก็ไม่ใช่ผู้ป่วยฉุกเฉินก็สามารถเดินได้

ที่มีการนำตัวเข้าไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า หรือเป็นผู้ป่วยที่เดินได้ปกติ แล้วมีการแซงคิว